คุณผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กรมราชธรรมร่วมกับกระทรวงยุติธรรมและสถาบัน

เพื่อยกระดับการปฏิบัติต่อ
ผู้ต้องขังเต็มรูปแบบแห่งแรกของโลก

นำร่องเรือนจำต้นแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
สู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกในโลก
โดยเน้นการเพิ่มความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ราชธรรมเรือนจำพิเศษธนบุรี

ร่วมกันพิจารณาแนวทางการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม
แล้วก็แลกเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติในการบริหารจัดการเรือนจำ
โดยยึดมาตรฐานการดูแลผู้ต้องขังด้วยการเคารพสิทธิมนุษยชน
และการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียม
เพื่อเอื้ออำนวยต่อการกลับไปใช้ชีวิตในสังคมหลังพ้นโทษ
และลดปัญหาการกลับมากระทำความผิดซ้ำอีกทางหนึ่งครับ
อีกส่วนที่สำคัญมากๆเลยคือการสร้างศักยภาพ
หรืออบรมเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับตรงนี้สำคัญมาก
เราก็จะต้องมีกระบวนการในการเข้าไปดูแลอบรม
เข้าไปร่วมกับกรมราชธรรมในการทำเรือนจำต้นแบบ
ซึ่งเป็นเรือนจำต้นแบบของผู้ต้องขังหญิงมาหลายแห่งแล้วนะครับ
ก็พบว่าเมื่อเราทำเรือนจำต้นแบบแล้วเนี่ย
เรือนจำซึ่งแม้จะทรัพยากรไม่ได้พร้อมมาก
แต่ถ้าผู้บริหารเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเนี่ยมีทัศนคติที่พร้อมเนี่ย

เป็นโครงการที่เกิดขึ้นต่อจากโครงการเรือนจำต้นแบบ

และผลักดันเข้าเป็นข้อกำหนดสากลขององค์การสหประชาชาติ
โดยทีไอเจและกรมราชธรรมได้ร่วมกันนำข้อกำหนดกรุงเทพ

มีการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในหมู่เจ้าหน้าที่ราชธรรม
สนับสนุนให้เรือนจำและทันทะสถานหญิง
คำนึงถึงความแตกต่างทางเพศทางเพศสภาพในหลายด้านนะครับ
ซึ่งรวมถึงการตั้งคันการคลอดบุตร
และการเลี้ยงดูทารกแรกเกิดในการบริหารจัดการเรือนจำ
และการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังและผู้กระทำผิดหญิง
ซึ่งระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อย
มีเรือนจำและทันทะสถาน
ที่ผ่านการประเมินให้เป็นเรือนจำต้นแบบแล้ว หก แห่งในประเทศไทยนะครับ